ไปดูข่าวที่ปุ้ยโปรยเอาไว้อีก

ตีกันในบางกะปิแล้วมีควันมีระเบิด

มีคนเจ็บด้วยหนึ่งรายครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูเนี่ยโอ้โหมาแล้ว

ถนนแฮปปี้แลนด์สายหนึ่งเขตบางกะปิเลยครับ
เป็นของนะฮะเป็นช่วงที่นักเรียนปลาระเบิดปิงปอง
ใส่คู่อลิจนมีกลุ่มควันสีขาว

หลังเกิดเหตุตำรวจสนราชพร้าวครับเข้าไปตรวจสอบ
กระจกร้านแตกเป็นรูหนึ่งบานครับนี่ครับ

แล้วก็พบเศษระเบิดปิงปองเศษปูน

แทงเขาที่ท้องด้านซ้ายหนึ่งแผลศีรษะแตก
กู้ภัยเนี่ยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนพรัชราชธานี
ชาวบ้านเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
เห็นกลุ่มวัยรุ่นเป็นผู้ชายสามหญิงสามนั่งเล่นเกมอยู่ข้างร้านเกมนะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มากันหกคันสิบคน หกคันสิบคน
อาวุธครบมือเลยไม้ก็มีมีดก็มาขี่ผ่านฝั่งตรงข้ามร้านเกมแล้วบางคนก็ลงจากรถครับ
เดินเข้าไปหากลุ่มนักเรียนที่สวมเสื้อคลุมสีเหลืองนะฮะนะฮะ โอ้โหส่วนที่เหลือไปกับรถครับแล้วก็ตรงเข้าไปทำร้าย
เด็กที่สวมเสื้อสีเหลืองกับเพื่อนๆวิ่งหนีสิครับ จากนั้นวัยรุ่นที่ยืนข้างรถจักรยานยนต์ก็ปาระเบิดปิงปองสามลูกนะครับ
แล้วก็ขี่รถหนีไป ตำรวจจะเชิญตัวเพื่อนของผู้บาดเจ็บมาสอบปากคำก่อนที่สน.ลาดพร้าวนะฮะ
แล้วก็จะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุหากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ครับ
นี้ดูเจ็บหนักอยู่ โอ้นี่เจ็บเจ็บเจ็บนะฮะหลายจุดเลย